ไปดูเคยได้ยินรายการนี้ไหมเทยอะไรนะเที่ยวไทย เทยเที่ยวไทย เทยเที่ยวไทย
หลบไปเลยฮะมีคู่แข่งแล้วเป็นเทยฉกทองที่จังหวัดระยองครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดฝั่งขวามือท่านผู้ชมนั่นคือคนร้ายฮะ
เป็นสาวประเภทสองเราเรียกกระเทยไม่โกรธกัน
เรียกได้ สาวประเภทสองบุกมาที่ร้านทองสมสุวรรณสาขาสอง
อยู่ตลาดหนองบอนอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
มาต้มเตี้ยมป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแบบนี้
เลือกทองอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
เลือกทองเป็นชั่วโมงชั่วโมงคือเขาพยายามจะอ้างว่า

ไม่รู้จะเลือกทองเส้นไหนดีมันถูกใจหลายเส้นเหลือเกิน

ทองสองบาทหยิบมาสองเส้นฮะแต่นั่นคือชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ทองสองบาทหยิบมาสองเส้นแล้วมองซ้ายมองขวาพนักงานเกาหัวแงกแงกแงก
มึงจะเอาไงวะ ไม่เลือกสักทีไม่ซื้อสักที นะฮะอ้าวก็ต้องเข้าใจหน่อยอืม ครับ
ลูกค้าเนี่ยเวลาจะซื้อทองไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อทองหยิบ ทองหยอด ก็ ต้องเลือกอะ
มันต้องคิดหน่อย แต่ดูอาการก็พอจะดูออกแล้วนะ หลักหมื่นนะ
ว่ามาไม่ปกติแน่นอนเพราะมองซ้ายมองขวานอกจากมองหน้ามองตาพนักงานขาย
มองกล้องวงจรปิด มองเป็นระยะระยะพนักงานก็แบบตังหงิดตังหงิดแล้วอืม
แต่ให้ดูทองฮะดูทองสองบาทจำเป็นคือเวลาคือต้องเข้าใจพนักงานนะ
ว่าสมมุติถ้าเขาจะขอยอมลองทองอะ ก็ต้องให้เขาอะ
ไม่งั้นเหมือนเป็นการดูถูกเขาเกิดลูกค้าเข้ามาซื้อจริงจะทำไง
จำเป็นจะต้องให้คราวนี้ก็เลยลองทองสองบาทสองเส้นฮะ
มองซ้ายมองขวามองกล้องเปิดหน้ามองไปมองมายิ้มหนึ่งแอะ
แล้วจากนั้นหันก้นวิ่งแฟบ หนีหายไปเลยฮะ
เหตุการณ์นี้เอาทองไปสองเส้นเส้นละเกือบสามหมื่นอะ
รวมแล้วสองเส้นก็หกหมื่นบาทครับ
บิดมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สีเขียวหลบหนีไป
แล้วตอนนี้อยู่ไหนยังจับตัวไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ของจังหวัดระยองตำรวจภูทร
นิคมพัฒนากำลังตามล่าสาวประเภทสองคนนี้
แต่ที่นี่เหมือนทำกรรมอะไรไว้กับสาวคนดังกล่าว
อันนี้สาขาสองสาวคนสาวประเภทสองคนเมื่อกี้เคยไปสาขาหนึ่ง
ของร้านเนี่ยร้านทองสมสุวรรณมาแล้ว
แต่ตอนนั้นเหมือนเจ้าของร้านเขารู้
เขาตะหิดตะหิดเขาก็พยายามที่จะไม่ให้ไม่ให้ลองทองนะ
สาวประเภทสองคนนี้เขาเลยไม่สามารถก่อคดีได้

ถึงได้บอกไงว่าไปทำกรรมอะไรกันไว้หรือเปล่า
ทำไมเขาถึงตั้งใจจะมาร้านทองชื่อนี้

สุดท้ายแล้วเขาได้ทองไปหกหมื่นบาทนะครับ

สาวฉกสาวสองฉกทองคนนี้กันอยู่ครับ